องหน้าครับ อาจารย์อันนี้คือปกติแล้วเขาเผยแพร่ออกมาก่อนอย่างนี้ไหมฮะหรือว่า ใช่ครับ
ใช่ครับต้องเผยแพร่ครับเพราะว่ามันเป็นเอกสารเปิดเผย

แน่นอนครับเพราะว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเขาต้องเอาไปเขาต้องไปอภิปราย
สสสว เขาต้องแจกให้ไปดูกันก่อนไหม ใช่ครับ
เขาก็จะอ่านจากอันนี้แหละครับแล้วเขาก็ไปถามกันในสภา

เมื่อวานนี้มีการประชุมครม.นัดพิเศษนะครับ

ก็เห็นชอบนะครับในเรื่องของร่างนี้นะครับ
เดี๋ยวร่างนี้เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดนิดเดียว

เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้จริงแล้วเนี่ยครับ

เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับ
เรื่องที่สองก็คือเรื่องกำหนดวิธีการประชุมคณะรัฐมนตรี

ประชุมทุกวันอังคารกี่โมงกี่โมงอะไรก็ว่ากันไป นะครับครับ

แนวปฏิบัติในการเสนอเรื่องต่อ คณะรัฐมนตรี

เพราะอันนี้มันจะแสดงให้เห็นรูปแบบการบริหารของนายกว่า
นายกจะกระจายอำนาจหรือว่าจะกระชับอำนาจ

สั้นใครคิดว่าคุณเศรษฐานะครับเป็นมือใหม่ทางการเมืองกรุณาคิดใหม่

เมื่อวานนี้ลุงเศรษฐาฉีกมติคอรมอของลุงตู่ไปแล้ว
การเสนอเรื่องต่อคอรมอนะครับ เดิมสมัยลุงตู่นะครับ ครับ
กระทรวงเสนอเรื่องเข้ามาที่สำนักเลขาคอรมอ.
สำนักเลขาครมจะเสนอนายกได้ต้องผ่านรองนายกก่อน

ดูแลกระทรวงอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ถ้ากระทรวงนี้จะเสนอเรื่องให้คอลโมพิจารณา

ต้องไปผ่านรองนายกที่กำกับดูแลกระทรวงนั้นก่อน

จากสำนักเลขาคอรมอเสนอตรงนายกเลยครับ

ไม่ใช่ดูแล้วครับเขาตัดสินใจเลยว่าเรื่องนี้จะให้เข้าหรือไม่ให้เข้า
เคยเห็นแบ่งเป็นครมเศรษฐกิจครมสังคมบอกไม่ต้องครับ เสนอมาเลยผมสั่งเอง เมื่อก่อนมี
รองนายกฝ่ายความมั่นคงรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจรองนายกฝ่ายสังคมกันกรองดูแลเรื่องก่อนถึงนายก
ตอนนี้จากรัฐมนตรีถึงนายกเลย
ก็มีก็มีไปแต่เวลาจะเสนอเข้าคอลโมไม่ต้องผ่าน
อ่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมถึงบอกไงบอกว่า
ใครคิดว่าคุณเศรษฐาไม่กระชับอำนาจอันนี้ไม่จริง
แล้วที่สำคัญนะครับรัฐมนตรีกระทรวงไหนนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคร่วมที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยอยากได้อะไรนะครับ
ผมยืมคำคุณทักษิณแล้วกันคุณทักษิณชอบใช้คำว่า
อยากได้อะไรให้มาเกาะโต๊ะขอ นะครับ หืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็พูดตรงไปตรงมานะครับ
พรรคร่วมนะครับอย่าคิดว่าหมูอยากได้อะไรนะครับ
เกาะโต๊ะขอนายกเอา นะครับ
คนคุมอะไรเป็นรองนายกควบเนี่ยนะไม่มีความหมาย นะครับ อ่า
ประเด็นต่อมาเรื่องต่อมานี่สำคัญจริงๆอันนี้ผมบอกเลย
มีการมอบหมายให้รัฐมนตรีหนึ่งท่านนะครับ
มาดูแลเรื่องกฎหมายแทนอาจารย์วิษณุ นะครับ
ในรัฐบาลลุงตู่เนี่ยอาจารย์วิษณุเครืองามเนี่ยนะครับ
เป็นรองนายกที่ดูแลทางด้านกฎหมาย นะครับ อ่าใช่
รองนายกด้านกฎหมายนี่สำคัญมากนะครับ
หนึ่งเขาเป็นคนตรวจมติครม. ครับ
เขียนถูกไม่ถูกเขียนตรงไม่ตรงอยู่ที่ตรงนี้เป็นคนตรวจ
สองนะครับเวลาคณะรัฐมนตรีนะครับโดนฟ้องนะครับ
ศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆเนี่ย
รองนายกด้านกฎหมายเขาเป็นคนดู
แล้วก็สามนะครับพระราชมัญญัติอะไร
ที่เป็นพระราชบัญญัติของรัฐบาลทุกฉบับ
รองนายกหรือรัฐมนตรีคนนี้จะต้องเป็นคนดูทั้งหมด
ผมให้ทายว่าเมื่อวานนี้นะครับ
นายกมอบให้ใครเป็นรัฐมนตรีที่รับผิดชอบหน้าที่สำคัญยิ่งนี้

คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นคนดูแลเรื่องนี้

และนี่จึงเป็นเหตุว่าเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ว่า
อมรวิวัฒน์โดยรุ่นคุณพ่อเนี่ยนะครับ
มีความผูกพันกับพรรค ไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย
เป็นคนในเครือข่ายอย่างแนบแน่นขนาดไหน คุณ

ทำไมตอนนั้นที่มีข่าวว่าคุณจุลพันธ์ไปเป็นว่าการ
แต่ออกมามาเป็นช่วยคลัง เอ๊ะดูแล้วมันเหมือนเล็กลง ครับ
ไม่เล็กหรอกครับ นะครับ
วาระที่หกนะครับเรื่องอะไรครับ
แต่งตั้งข้าราชการการเมืองสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ครับ
เมื่อวานนี้มีการแต่งตั้งหนึ่งท่านคือตำแหน่งเลขาธิการนายก

ตำแหน่ง เดียวเลย ถูกฮะแต่เป็นเรื่องแรกที่ทำเลยไง ก็อย่างที่ ทราบอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราได้เห็นโครงสร้างแล้วนะครับว่าโครงสร้างอำนาจในรัฐบาลนี้
มีคนอยู่สามคนครับนะครับอันนี้ผมบอกไว้เผื่อใครจะไปวิ่งไปอะไรกันก็แล้ว
แต่จะวิ่งยังไงนะครับหนึ่งนะครับคุณเศรษฐา สองนะครับคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
แล้วก็สามคุณหมอพรมมินเลิศสุริเดช
นี่คือเขาเรียกว่า จุดรวมศูนย์อำนาจนะครับของรัฐบาลนายกเศรษฐา สามประสาน
เพราะฉะนั้นใครจะวิ่งอย่ากะรุนาไปวิ่งให้ถูกช่อง
อันนี้เอามาบอกด้วยความปรารถนาดี
ใครจะเข้าพบ ใครจะเข้าพบ ไปให้ถูกทางฮะไม่งั้นเดี๋ยววนลูปเสียเวลา
นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องคำแถลงก็มีอะไรที่น่าสนใจครับ
อ่าอันนี้คือคือจากที่ประชุมคอรมอเมื่อวานใช่ไหม ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ

ก็ผมมี ผมเป็นมดฮะผมเดินเข้าไปนะครับผมผม
เป็นมดฮะแล้วก็แปลงร่างออกเป็นอาจารย์จ๊ะนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ